กลับมาแล้วค่ะ ช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้จากกับเมืองโอกินาวากันไปแล้ว แต่ก่อนจะไปชิมรสชาติกัน เราไปทำความรู้จักกับเมนูนี้ให้มากขึ้นสักหน่อยกันดีกว่า ถ้าพูดถึงต้นกำเนิดของโอกินาวาโซบะคงต้องย้อนไปในช่วงปลายสมัยเมจิ หรือปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ซึ่งเป็นช่วงที่มีการพบโอกินาวาโซบะ
ขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ โดยวัฒนธรรมการทานเมนูเส้นนี้เชื่อมโยงมาจากเมืองโอกินาวาหรืออาณาจักรริวกิวในสมัยนั้น ได้รับอิทธิพลมาจากตอนกลางของประเทศญี่ปุ่น ที่มีการทานโซบะมาก่อนแล้ว จนกระทั่งในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ร้านโซบะจำนวนมากถูกทำลายจากการเกิดสงครามทำให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยต้องเปลี่ยนจากการไปทานโซบะที่ร้าน มาเป็นทำทานกันเองที่บ้าน
ช่วงนั้นเองค่ะ ที่ทหารสหรัฐอเมริกาเข้ามาในเมืองโอกินาวาก็ได้มีการแลกเปลี่ยนวัตถุดิบ เช่นแป้งสาลีให้กับชาวเมืองโอกินาวาซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการนำแป้งสาลีมาใช้ทำเส้นโซบะ แทนการใช้แป้งบัควีตจึงทำให้เส้นโซบะที่เมืองโอกินาวาเป็นสีขาวขุ่นและมีความเหนียวนุ่มมากกว่าเส้นโซบะที่เมืองอื่นๆนั่นเองค่ะ เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมจะทานอาหารญี่ปุ่นสไตล์โอกินาวานะครับกับ

ริงๆอ่าไม่เหมือนนิดนึง
แข็งลูกค้าคนไทยชอบนิ่มๆใช่ไหมครับ
แล้วก็เล็กก็ทำให้เล็กกว่านิดนึง

นั่งกว่ามากกว่าหนากว่าด้วย

ถูกปากคนไทย อืมมาดูหมูสามชั้นบ้างหมูสามชั้น ใช่ครับ
นี่ยังไงวิธีการทำทำยังไงครับ ต้มต้มหลายชั่วโมงแล้วก็

อืมคือโอเคว่าเขาจะเน้นหวานกระเพาะหมูตัวนี้

น้ำซุปทำจากอะไร

แล้วก็ สาหร่ายคอมบุแล้วก็ปลาแห้ง

ถึงว่ามันมีกลิ่นแบบกลิ่นปลาแห้งนิดนะ

เคล็ดลับความอร่อยของเมนูโอกิเนว่านี้
ยังมีน้ำซุปใสที่มีกลิ่นหอมรสชาติหวานเข้มข้น
ซึ่งได้มาจากเทคนิคการเคี่ยวไฟอ่อนนานถึงสิบชั่วโมง

ตามแบบฉบับโอกินาวาเขาล่ะค่ะ เวลาคนโอกินาวาเขาทานเขาทานกับอะไรบ้างครับกับเมนูเนี้ย อันนี้คือ ทานกับอันนี้นะครับ อ่า

เพราะว่าอันนี้อาโมริชัยข้าวไทย

เพราะว่าเมื่อก่อนหกร้อยปีที่แล้วโอกินาวากับเอ่อเมืองไทย

โอ้โหประเทศเรานี่ส่งออกข้าวมานานแล้วนะ
น่าจะมาจากเมืองไทย ในใกล้ๆ

ปลายสัมผัสของของรสชาติมันจะมีความ

คำว่าอร่อยภาษาญี่ปุ่นเรารู้อยู่แล้วโออิชิ โออิชิ

มาสั่ง มาสั่ง มาซัง

เหมือนกับประเทศไทยมีภาษาเหนือภาษาใต้อะไรอย่างนี้อารมณ์เดียวกัน

ต่างมาก่อนของญี่ปุ่นของโอกินาวา อ่า พูดกัน ไม่รู้ เรื่องใช่ ใช่ ไม่รู้เรื่อง แม้แต่ ภาษาที่ใช้พวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยคนญี่ปุ่นก็อ่านไม่รู้เรื่อง ใช่บางบางบางเมนูเขาไม่รู้เรื่องเขียนว่าภาษาญี่ปุ่นแต่อันนี้คำคำคำเมนูภาษาโอกินาวา
สำหรับเมนูโอกินาวาวันนี้นะครับมีเมนูอะไรแนะนำอีกไหม
ที่ชาวโอกินาว่านิยมรับประทานกัน

ใช่ครับแล้วก็ชัมปรูหมายถึงว่า

อันนี้จริงๆเมื่อก่อนผมซื้อมาระจากโอกินาวา

Import มาแต่แพงมาก

รสชาติมันด้วยแล้วก็ผมตัดสินใจว่า
ใช้มะระนี้นะคะ

ดูเหมือนคนคนโอกินาวาก็คล้ายคนไทยนะ
อาหารที่รับประทานนี่หน้าตาก็คล้ายๆกัน ใช่

ใช่ไหมรสชาติการทานผักที่เลือกทานก็คล้ายคล้าย
ใช่เพราะว่าโอกินาวาอยู่ที่ภาคใต้นะ

เกาะเล็กๆแล้วก็ใกล้ๆไต้หวัน
ก็เลยอากาศร้อนก็น่าจะใช่ใช่.
วัตถุดิบใกล้ๆกันกับของกินอาหารไทยนะครับ
อันนี้เหมือนมะระผัดไข่บ้านเราเลย
อาหารเหมือนคนไทยเลยนี่อะไรครับเนี่ย

ล้างทานเสร็จแล้วอันนี้เป็นมันกับ dessert นะ

น

คือภาพของบรรยากาศของเมืองโอกินาวาเลยครับ โอกินาวา เมืองโอกินาวาทั้งหมดเลยนะครับ
มีจุดเด่นอะไรบ้างที่เรานำมานำเสนอให้กับ
ลูกค้าดู ทะเลสวย ใส ทะเลสวย ใช่น้ำ ใสๆใช่ครับผมชอบชอบดนตรีโอกินาวา ใช่ครับใช้กีตาร์สามเส้นอ่ากีตาร์อะไร สามเส้น แล้วก็ร้องเพลง ดนตรีโอกินาวาเป็นยังไงครับ สามเส้น อืม

ที่เป็นดั้งเดิมเล่นกันมานานแล้ว

เป็นไงบ้างคนส่วนใหญ่มาทานลูกค้าเป็นคนอะไร
ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นคนไทยแล้วก็สามสิบเปอร์เซ็นต์คนญี่ปุ่นอืม

ใช่ใช่มามาจากประเทศจีนก็ผสมกันผสมผสาน
อยู่ที่ว่ามันแตกต่างกับอาหารญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยหมดเลย
เป็นการผสมผสานของหลายเชื้อชาติมาตั้งแต่ยุคโบราณ
และมีการค้าขายกันแลกเปลี่ยนสินค้ากัน
ก็นำเอาวัตถุดิบจากประเทศต่างมาสร้างเป็นอาหาร
รสชาติหรือหน้าตาวัตถุดิบต่างเนี่ยจะแตกต่างจากอาหารญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยกัน ใช่แตกต่างเลย
น่าจะมาลองดูนะเพราะว่าจริงแล้วรสชาติก็ถูกปากคนไทย
เพราะว่ามีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกัน
อยากจะให้ลูกค้ามาทานมายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านเราอยู่ที่สุขุมวิทซอยหกสิบเก้าใกล้ๆ บี ที เอส อ่าพระโขนง
พระขนงถ้าปากซอยสังเกตง่ายก็จะมีปรายศนีย์ไทย
ใหญ่บะเล่งอยู่มากปากซอยเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณมากมากเลยครับผมขอบคุณครับ
กันอีกแล้วนะครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ
ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมผมอยู่คนเดียวครับ

ทั้งตีทั้งหล่อและก็ล่ำบึกด้วยครับ
ที่สำคัญครับทำอาหารอร่อยครับไปพบกับเขาเลยครับ
เป็นไงบ้างครับเชฟฟางครับเชฟคนใหม่ประจำบ้านของเรานะครับ
หุ่นล่ำบึ้งที่ผมบอกจริงด้วยนะครับผม
เชฟครับเมนูแรกของเชฟในวันนี้ที่จะแนะนำให้คุณผู้ชม
ทำเองที่บ้านแบบง่ายเนี่ยคือเมนูอะไรครับ
วันนี้ครับผมมาแนะนำเมนูชื่อลักซานะครับ
เป็นเมนูเส้นจากประเทศสิงคโปร์ครับ
เข้าสู่วิธีการทำเลยครับเราแบ่งหน้าที่กันยังไงครับเชฟครับ

โอ้โหถ้าเกิดเรื่องเส้นต้องไว้ใจผมครับ
วันนี้นะครับเราเลือกเส้นหมี่หุ้นมานะครับ

นูลักซาเนี่ยมีเรื่องราวความเป็นมาเนี่ย

เป็นวัฒนธรรมของชาวจีนผสมกับชาวมาลายู

เครื่องแกงของลักซานี่มันมีเอกลักษณ์ยังไงครับ

ของทางสิงคโปร์เนี่ยเขาใช้เป็นปลาแทน

เพราะว่าเราจะใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นครับ
อืมเรียกหานมข้นจืดคาเนชั่นก็ต้องกระป๋องนี้เลยครับเชฟครับ
เพราะว่าใช้นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์

และสามารถใช้แทนกะทิหรือครีมก็ได้
สะดวกสบายและไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยครับเชฟ

สำหรับเมนูที่ใช้นมไม่เยอะนะฮะตอนนี้นี่ครับ

ป๋องเล็กเหมาะกับครอบครัวเล็กและสะดวกยิ่งขึ้น
เพราะเป็นฝาพร้อมเปิดใช้ได้เลยนะครับ

ส่วนเครื่องเคียงของเราวันนี้เราก็มีลูกชิ้นนะ

แล้วนะครับน้ำซุปก็เข้มข้นรสชาติกลมกล่อมด้วยล่ะครับ ใช่แล้วครับพี่น็อตถ้ามีนมข้นจืดคาร์เนชั่นติดครัวไว้นะครับ
ก็สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู เป็นไงคุณผู้ชมครับเมนูแรกของเชฟฟางก็อร่อยขนาดนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับว่าเชฟฟางจะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชม
ครับขอบคุณมากนะครับเชฟสำหรับลักษณะในวันนี้